วังนะคะระวัง บีมบีม

ถอยมา
โอ้โหนี่เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศเทียบกัน
ตอนสนุกสนานมันก็เป็นแบบนี้นะ ใช่เป็นแบบนี้ไงคุณ
สนุกสนานคนก็เต้นอยู่หน้าเวทีสักพักหนึ่ง

แล้วคนเขามางานแบบนี้เขาต้องอยากมาสนุกถูกไหม
ถูกต้องมาเจอเพื่อนฝูงมาสนงสนุกกัน
ใครเขาจะอยากมาโดนขวดปลาใส่หัวแล้วหัวแตกอย่างนี้ไม่นะคะ
แล้วคุณผู้ชมรู้ไหมเนี่ยเมื่อกี้ภาพเนี่ยรุนแรงนะ
เพราะว่าตะลุมบอลกันเสร็จอปพรมาเจ้าหน้าที่
รักษาความปลอดภัยที่อยู่ในงานมาห้ามกันเต็มเลยจ้าละวันเลยนะคะ

โอ้โหเนี่ยทั้งเก้าอี้ทั้งขวดทั้งสารพัดสิ่งที่จะหยิบได้

งานแสดงหมอลำค่ะเป็นงานฉลองกระถิ่นของวัดแห่งหนึ่งค่ะ
ที่อำเภอศรีขอรภูมิสุรินทร์นะคะ
คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้ชาวบ้านเขาบอกว่าต้องหนีตายกันจ้าละวันเลย
วิ่งหนีกันออกจากงานเพราะกลัวจะโดนลูกหลงนะคะ
แล้วก็เป็นเจ้าของเครื่องเสียงที่มาจัดในงานนี้ด้วย
เจ้าตัวนี่แหละเป็นคนถ่ายคลิปได้
แล้วก็เอาลงมาโพสต์โซเชียลนะคะ
บอกว่าอยากจะให้เตือนภัยเป็นอุทาหรณ์นั่นเองค่ะ
ดูสิเมื่อกี้ที่วงแดงอันนั้นในมือ
ปืนนะป้า ใช่ไหมนี่นี่คนนั้นน่ะเสื้อฟ้านั่นน่ะ เนี่ยลองดูนี่เห็นไหม โอ้นั่นอะไร ปืนเหรอหรือขวด
โอ้โหแล้วเข้าไปฟาดใหญ่เลยนะคะ
วัยรุ่นเนี่ยกลุ่มนี้นะคะเข้ามาทำร้ายกัน
เขาบอกว่าไม่รู้หรอกว่ากลุ่มไหนเป็นกลุ่มไหนบ้างหรอกนะคุณ
มีทั้งไม้ทั้งขวดเก้าอี้สารพัดที่จะหยิบได้นะคะ
ทั้งเจ้าหน้าที่เองก็พยายามเข้าไประงับเหตุ
เจ้าหน้าที่เองก็ต้องหวิดโดนลูกหลงเหมือนกันค่ะ
แล้วงานแสดงหมอลำไม่ต้องจงไม่ต้องจัดกันแล้ว

เลิกตีกันสักทีเถอะนะนะฮะ